จากการเปิดเผยของอดีตลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกาย
ก็ระบุนะครับว่าถึงแม้โครงสร้าง
การบริหารจัดการของวัดจะมีสภาดูแล
แต่ว่าอำนาจการบริหารตัดสินใจทั้งหมด
ยังไปขึ้นอยู่กับพระธรรมชโยเจ้าอาวาส

มองว่าจากคดีที่เกิดขึ้นในขณะนี้

อาจจะเกิดศึกแย่งชิงอำนาจภายในวัด
จนนำไปสู่การล่มสลายในที่สุดครับ
มหาธรรมกายเจดีสัญลักษณ์ของวัดพระธรรมกาย
ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า สองพัน ไร่
ที่ถูกแบ่งแยกออกเป็นส่วนต่างอย่างชัดเจน
เพื่อให้ศิษยานุสิตเข้ามาปฏิบัติธรรม
กว่า สี่สิบ ปีที่พระเทพยานมหาหมุนี
หรือพระธรรมชโยเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้
และเป็นผู้บริหารแต่เพียงผู้เดียว
ซึ่งโครงสร้างการบริหารจัดการวัดแห่งนี้
ถูกเรียกว่าสภาธรรมกายสากล

ศิษย์วัดพระธรรมกายเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
สภาธรรมกายสากลถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน
ส่วนแรกเรียกว่าอาสมคือส่วนที่คอยหล่อล้อมอุดมการ
ปลูกฝังความเชื่อเกี่ยวกับวัดพระธรรมกาย
แบ่งออกเป็นหน่วยย่อยสามหน่วยคือ
บรรพชิตอุบาศกและอุบาสิกา
ส่วนที่สองเรียกว่าสำนักเป็นส่วนของการปฏิบัติการ
แบ่งออกเป็นหน่วยย่อยหลายหน่วยเช่น
ฝ่ายการศึกษา ฝ่ายไอที ฝ่ายศรัทธาภิบาล
ซึ่งการทำงานภายในทั้งหมดของสภาธรรมกายสากล
จะถูกคิดค้นและสั่งการโดยบุคคลคนเดียวคือพระธรรมชโย
ส่วนผู้ที่มีอำนาจรองลงมาคือพระราชภาวนาจารย์หรือพระทัตตชีโว
ผู้ที่คอยรับบัญชาการจากพระธรรมชโย
แล้วนำไปสั่งการให้กับพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณ
เพื่อไปปฏิบัติภารกิจตามลำดับ

รองลงมาก็คือทัตตชีโว
ธรรมชโยเนี่ยในรหัสในวัดเขาเรียก
หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะฮะ
รหัสนี้ก็มาจากความเชื่อ
คือว่าคือคือหนึ่งศูนย์หนึ่งนี่คือแปลเปลี่ยนใจได้วันละร้อยครั้ง
เราเอาครั้งที่ร้อยหนึ่งเป็นมาตรฐานเสมอ

ก็คนที่จะบอกว่าอะไรที่หนึ่งศูนย์หนึ่งพูดมาถูกหมด

อดีตลูกศิษย์วัดพระธรรมกายกล่าวเพิ่มเติมว่า

ขั้วอำนาจถูกแบ่งเป็นสองฝั่ง
ระหว่างฝ่ายพระครูประหลัดสุทธิวัฒนโพธิคุณ
ซึ่งเป็นผู้ที่ถือว่ามีโชควาสนา

ผู้ที่เรียกว่าใกล้ชิดกับพระธรรมชโยที่สุดคอยหนุนหลัง
ทำให้เบียดพระอาจารย์สุธรรมสุธรรมโมอีกหนึ่งคั่ว
คอยขัดแย้งกันให้ตกบันลัง

ขณะนี้การบริหารวัดพระธรรมกาย
ตกอยู่ในอำนาจของพระครูประหลัดสุวัฒนโพธิคุณ
เพิ่งถูกเลื่อนให้เป็นรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือสุธรรมสุธรรมโม

ซึ่งท้าทายอำนาจของฐานะวุฒโธ

สองคนนี้ชิงดีชิงเด่นกันมานาน
ฐานุโทก็มีทีมของเขาอีกทีมหนึ่ง
สองทีมนี่ขัดแย้งกันไม่ลงกัน
แต่สุธรรมโม ไม่มีแบ็ค
ก็เลยโดน ฐานวัโทเบียดออกไปจากกรรมการบริหาร

มีแค่กุฏิที่พัก
ถึงวันนี้การดำเนินคดีกับพระธรรมชโย

แต่หากเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พระธรรมชโย
ต้องเข้าสู่กระบวนการของกฎหมายและถูกจับศึก
คำถามต่อจากนี้ที่ทุกคนสนใจใครรู้คือ
ใครจะเป็นผู้สารต่ออำนาจทั้งหมดในอาณาจักรธรรมกาย

ถึงตอนนี้แล้วน่าจะเป็นพระทัตตาชีโว

เมื่อดีเอสไอเข้าถึงและบุกจับพระธรรมชโย
เมื่อนั้นพระทัตตาชีโวก็อาจจะโดนคดีขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
ซึ่งอาจถูกเรียกสอบและจับศึกเช่นเดียวกัน
และนั่นก็อาจจะเป็นสัญญาณหมายถึงการล่มสลายของอาณาจักรธรรมกาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน